พาไปที่ภูกรรมยาวจังหวัดพยาวค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อม้าขาวนะคะ
ไปขอกันตรงเลยละกันงวดถัดไปนะฮะ
ไม่รู้ได้หรือเปล่าคุณผู้ชมลองดูนะคะ
นี่ค่ะสารเจ้าพ่อม้าขาวตั้งอยู่ริมลำน้ำอิ่ง
ท้ายหมู่บ้านอิงนะคะอำเภอภูกรรมยาวจังหวัดพยาวนะคะ
ซึ่งสารเจ้าพ่อม้าขาวเนี่ยเห็นไหมม้าขาวจริง
ฉันไม่ได้โม้นะสารเจ้าพ่อม้าขาวเนี่ย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองชาวบ้าน
มาตั้งแต่โบราณการจนถึงปัจจุบัน
นับไปนับมาก็หลายร้อยปีแล้วนะคะ

ใครที่สอบแข่งขันสอบบรรจุเลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่การงาน
ก็มาขอแล้วประสบความสำเร็จทุกรายไปค่ะ
ในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าก็มีงานฉลอง
เจ้าพ่อม้าขาวกันทุกปีด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องโชคลาภก็ไม่น้อยหน้าที่อื่นนะจ๊ะ
ไหนมาแล้วก็มาขอพรกันตรงกับเจ้าพ่อม้าขาวเลยแล้วกัน
บางคนก็บอกว่านี่น่ะตรงเลยนั่นน่ะเห็นไหมคะ
เลขที่ศาลค่ะเดี๋ยวจะเอาเลขที่ศาลนี่แหละ
เลขคุณผู้ชมดูหน้าจอเองนะคะ
จะไปเสี่ยงโชคงวดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ

ขึ้นเหนือนิดนึงค่ะไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนนี้เทรนด์ไม้ด่างกำลังมานี่อะไรล่ะ

นี่ใบไม่ได้ด่างอย่างเดียวนะด่างไปยัน

ด่างกันแบบเห็นจะเต็มรูสองตาเลยนะคุณผู้ชม
ต้นไม้ด่างค่ะต้นตานีด่างลูกก็ด่างนะคะ
เจ้าของต้นไม้ต้นตานีต้นกล้วยต้นนี้
ก็คือคุณนิรุธคำชัยวงศ์ค่ะ
เขาเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่เมืองป่าคาเฟ่สันทรายเชียงใหม่นะคะ
บอกว่าจริงแล้วตั้งใจจะปลูกต้นกล้วย
ตกแต่งร้านความสูงสักประมาณสองเมตร

แต่ที่แปลกก็คือผิวกล้วยมีลักษณะเป็นด่างสีทองสลับเคี้ยว
ถือเป็นกล้วยตานีที่เป็นใบดักหายากมาก
ไม่ต้องขายกาแฟแล้วมั้งขายใบด่างเถอะน่าจะรวยกว่านะคะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าของร้านคุณนิรุธบอกว่า
ก็มีนะมีคนมาขอซื้อไปแล้วต้นหนึ่งราคาสองหมื่นบาทโอ้โห
แล้วต่อมาก็มีการนำไปขายต่อในราคาหกหมื่นบาท
ได้ส่วนต่างสี่หมื่นกำไรสี่หมื่นเลยนะคะ
ส่วนต้นนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เก็บเมล็ดไปเพาะพันธุ
เผื่อว่ามันจะด่างและด่างและด่างในรุ่นถัดไปอีกนะฮะ
ด่างนะจ๊ะกลัวว่าเดี๋ยวมันไม่ทันช่วงที่เขาฮิตนะฮะ
ที่ติดลมบนตอนนี้อะไรด่างขายได้ขายนะคะ